ไปดูบรรยากาศในไทยด้วยไหมคะ
ไปดู บรรยากาศของกองเชียร์ในประเทศไทยที่โรงเรียนภูลเจริญวิทยาคมอำเภอบางพลีหน่อยดีค่ะ

ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาบอกว่าปิดการสอนไปเลยจ้ะหนึ่งคาบเรียน

แล้วก็เชียร์น้องน้ำตาล สองพันห้าร้อย คน
นั่งรวมกันอยู่ที่ห้องประชุมค่ะ
ให้น้องน้ำตาลได้เข้าไปถึงรอบที่ลึกที่สุด

ซึ่งในวันเดินทางกลับเนี่ยนะคะก็บอกว่าคณะนักเรียนแล้วก็ครูจะเดินทางมารับน้องน้ำตาลที่สนามบินสุวรรณภูมิบ่ายวันนี้ด้วย
ส่วนอันนี้บรรยากาศที่มหาวิทยาลัยเอ๊ะที่ฉันนึกว่าเชียร์บอล
ชอบจังเลยอะคือพอเห็นบรรยากาศแบบนี้แบบ

คือรู้สึกคนไทยสามัคคีกันจริง
มหาวิทยาลัยมหาสารคามที่น้องน้ำตาลเรียนอยู่ค่ะ
เพื่อนก็มารวมตัวกันร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันที่ห้องประชุมคณะวิทยาศาสตร์
โดยเฉพาะรอบ สิบสาม คนสุดท้ายแล้วก็รอบ หก คนสุดท้าย
อย่างที่บอกเนี่ยคนกรี๊ดแบบเฮลั่นอย่างกับบอลไทยยิงเข้า

แต่ถึงแม้น้องน้ำตาลจะไม่ได้เข้ารอบสามคนสุดท้าย
เพื่อนทุกคนก็เชื่อว่าน้ำตาลทำได้ดีมากแล้วก็ทำดีที่สุดแล้ว
ทีนี้ดูความเคลื่อนไหวของน้องน้ำตาลกันบ้างค่ะ
โพสต์ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุน
แรงเชียร์จากคนไทยคนต่างชาติทุกคนที่โหวตให้น้องเนี่ย

ตอนท้ายน้องบอกว่าขอบคุณพี่อดำด้วยที่เป็นล่ำที่น่ารักที่สุด
แนะนำการตอบการคิดให้กับตานในการตอบคำถาม
และเธอคงจะคิดถึงเรื่องราวและความทรงจำที่แสนจะพิเศษที่สุด
ในชีวิตนี้มากๆในการมาประกวดครั้งนี้
ได้มีการแชร์คลิปรายการถามตรงกับจอมขวัญเหลาเพชร
หลังจากที่น้องน้ำตาลลงจากเวทีการประกวด
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับ

แล้วก็ยังมีภาพความประทับใจ
ตอนที่น้องน้ำตาลเดินไปกอดคุณพ่อกับคุณแม่ด้วย
อันนี้จะเป็นภาพตอนที่เจอแฟนคลับ
กำลังใจสำคัญที่สุดก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ เจอนะเดี๋ยวค่อยเจอนะไปแล้ว
แล้วก็ยังมีไลฟ์สดบรรยากาศหลังประกวดในห้องพัก
ที่น้องได้พูดถึงความตื่นเต้น
ขณะที่รอฟังประกาศรายชื่อเข้ารอบ
แล้วก็ตอนที่ประกาศ top สามอะตอนนั้นคิดว่าเราเข้าไหม หวั
ในใจหวังว่าเข้าเพราะว่าหน้านี่ลอยมากเลย
อืม แต่ในใจ เฮ้ยบอกไปแล้วสามไทยแลนด์
ไปแล้ว สองอาจจะนึกว่าคนสุดท้ายไทยแลนด์ อะแต่ แล้วอื

ประกาศผิดสิประกาศเอาคนที่ ออกมาตกให้หมดเลย เออ

แฟนนางงามภาวนาอย่างนั้นที่หญิงยังไม่ประกาศผิด
จริง อื
แล้วพอแบบลงไปหลังเวทีอะพอไม่มีชื่อเราแล้วอะ
สิ่งแรกที่คิดคืออะไร แฟนนางงามด่ากูแน่
มีปะ ไม่ค่ะตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก
อยู่ตรงไหนวะ ไหนต่อวะอ้าวเดินออกมาแล้วเขาไปทำอะไรอ้าวคน นั้นเดินไปตรงนั้นเขาไปทำไมอะ แล้วก็เลยเห็นพี่แจ๊ดพี่แจ๊ด อืมอืม เบลอ เบลอ

ตอนนั้นรู้สึกเสียดายมากกว่า แต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจที่ ได้คืนความสุขให้แก่ทุกๆคน
เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็อยากที่จะให้ประกาศผิด
แต่สตีฟคงจะไม่ยินดีนักถ้าจะประกาศผิดอีกนะ
คลิปนี้เนี่ยตลกเสียงคนสัมภาษณ์คุณพี่เลี้ยงนางงามเนี่ย
ตลก แต่ก็เห็นถึงความแบบใสๆและความตั้งใจของน้องนะคะ ใช่ค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะไปต้อนรับน้องน้ำตาลกลับมาเนี่ยนะคะ
เห็นบอกว่าน้องจะเดินทางกลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิบ่ายวันนี้
บอกไว้เลยเผื่อใครอยากจะไปต้อนรับน้องกลับมาก็ไปกันได้